ให้ผมเหรอ แล้วผมจะติดตรงไหนแล้ว มาออกมา

ผู้ชายใครเขาติดกันแล้วปะโถ

ผู้ชายไทยเขาติดกันน่าเกลียด

ผู้หญิงเขาชอบผู้ชายแบบนุ่มนวลอ่อนหวานอ่อนโยนนะ

เอาอีกข้างไหมจะได้สมดุลกัน

เป็นรอยหูแดงคุณผู้ชม มันหนีบอะ เอออย่าทำ ไม่มีที่ติดก็ไม่ต้องติด

ถือว่าเอาใจคุณผู้ชมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
วันนี้เชิญชวนคุณผู้ชมส่งไลน์มาแนะนำเมนู
อยากจะให้เราไปตลอดกินตลอดชิมกันนะคะอย่าลืม
กัดมาด้วยว่าร้านอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรนะคะ

เรื่องของอาหารการกินมีมานำเสนออย่างต่อเนื่อง
เรื่องของทุเรียนเราก็ต้องพูดถึง

แต่ว่ากว่าจะมาเป็นทุเรียนที่ขายตามท้องตลาด

ว่าเกษตรกรเขากว่าที่จะได้ทุเรียนมาขายเนี่ย
มันลำบากยากเย็นขนาดไหน

โอ้ยปวดขา

เดี๋ยวนะที่ที่หล่นตามลงมาลูกทุเรียนเลยนะคุณ

ผมถึงบอกไงว่ามันยากลำบาก
นี่ทุเรียนหรือพลุน อ่า

เหรอ ตัวเนี่ยพรุนหมด
นี่เป็นที่มาของคำว่าทุเรียนสไลด์

ดูสิครับเกษตรกรเขาโอ้โหกว่าจะได้ทุเรียนมาขายนะครับ

แล้วดูท่านนี้สิครับ ถลายลื่นลงมาแล้วก็เอามาลูกใหญ่ซะด้วย โอ้โห

อันนี้โอ้ยหลบเป็นจ้าละวัน

ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นเกษตรกร
ชาวอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะครับที่นั่นทุเรียนเขาก็เยอะอยู่นะ
แล้วก็กำลังร่วมไม้ร่วมมือในการขนย้ายทุเรียนลงมา
โอ้โหแต่ว่าพื้นที่มันเป็นเนินแบบว่าเนินสไลด์
ด้วยแล้วก็ฝนตกด้วยแหละ
พื้นมันก็เลยเป็นโครน ตกหนักมากเลยน้องใบตอง
จนมันเป็นโครนเลย คุณนิวนาวเห็นแบบนี้แล้วไปขนบ้างไหมเอาไหม ดูสิเนี่ย

ให้คุณเนี่ย ให้คุณน่ะ สไลด์สไลด์มา ขนทุเรียน ก็ขนทุเรียนสิขนอะไรเรา

คือถ้าเป็นผมเนี่ยนะคุณจะได้เห็นการกลิ้งหลุนลงมาไม่ได้เพียงแค่ลูกทุเรียนนะ
คือดิฉันไม่แน่ใจนะถ้าเป็นคุณชนะด้วยจะอันไหนเป็นทุเรียนอันไหนคือคุณชนะเพราะมันเหลืองๆกลมๆเหมือนกัน
แล้วเวลากลิ้งลงมาเนี่ยคนจะหลบคุณชนะหรือหลบทุเรียน

มันไม่ได้ใหญ่โตน่ากลัวอะไรขนาดนั้นปะโถแต่นี่ทุเรียนลงมาคุณกลัวไหมล่ะ
โอ้โห อันนี้ตัวใครตัวมันนะคะ ตัวใครตัวมันนะคะ

ถูกต้องไปเจอพ่อค้าแม่ค้าทุเรียนบอกขออีกหน่อยได้ไหมลดอีกสักห้าสิบ ยี่สิบบาท

น่ากินจังทุเรียน คุณ